ข้อเท็จจริงในหลายๆเรื่องแล้วก็มาพูดคุยนะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ
ในเรื่องราวที่ผ่านมาในเรื่องที่ผ่านมานะครับแล้วก็คงจะ
มีการ ให้ข้อมูลข่าวสารหรือ ให้สัมภาษณ์ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องแบบ
มากกว่านี้นะครับเพราะว่า นับจากนี้นะครับมันก็จะต้องเข้าสู่
กระบวนการที่เกี่ยวข้องเรื่องการดำเนินการตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้น การ ให้ข้อมูลหรือการนำเสนอข่าวก็คงจะ มีมากไม่ได้
เพราะว่า เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ในห่วงเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ มีปัญหาเรื่องนี้
ในพื้นที่ตำบลบางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ
กรมป่าไม้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ มีการ ตรวจสอบข้อมูล มาโดยตลอด
มีการรวบรวมเอกสารมีการ เข้าไปสืบสวน
นะครับ หาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอด

สำนักป้องกันสำนักกฎหมายสำนักจัดที่ดิน นะครับรวมไปถึงท่านผู้การสำนักในพื้นที่ที่อยู่จังหวัด ราชบุรี แล้วก็ทางศูนย์ป่าไม้
นับแต่วันที่ ยี่สิบ ที่ออกคำสั่งเราลงพื้นที่ทันทีนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ได้ข้อมูลในเบื้องต้นนะ
ตอนนั้นข้อมูลในช่วงนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก ไร่พวกเราคงทราบกันดีกันดี
โดย ได้ระบุว่า น่าจะมีการรังวัดที่ไม่ถูกต้องเนื่องจาก มาตราส่วนของแผนที่ที่ไม่ตรงกัน
ที่ท้ายกฎกระทรวงซึ่งประกาศให้เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ
รวมไปถึงอาจจะส่งผลให้กระทบ ไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างเคียงที่อาจจะต้องถูกดำเนินคดี
เรื่องนี้ทางกรมป่าไม้ก็ได้รับหนังสือไว้แล้วก็ได้มานำมานำพิจารณากับคณะทำงาน
ก็ได้พูดคุยกันว่าเรื่องนี้เราควรที่จะต้องให้ความเป็นธรรม
แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้อง ไปพร้อมๆกับการทำงานร่วมกัน
ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือทางสป

ประวิงเวลาหรือไม่ได้เป็นการที่จะ มีหลายมาตรฐานซึ่งแตกต่างจาก ประชาชนทั่วไปที่
จะต้องถูกตรวจสอบเรื่องการบุกรุกยึดถือครอบครองที่ดินป่าไม้
เพราะตรงนี้เป็นแนวทางปฏิบัติของเราอยู่แล้วนะครับ

เราถึงได้ มอบหมายคณะทำงานไปตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้ง

เพราะว่าข้อมูลในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่เราตรวจสอบ
ต้องขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนว่านับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบ
วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยเราได้ข้อเท็จจริง ที่ครบถ้วนแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวจะนำเรียนเพิ่มเติมว่า เป็นข้อเท็จจริงอย่างไร
เพราะฉะนั้นเราใช้เวลาไม่นานครับ

หลังจากคำสั่งออกวันที่ ยี่สิบ มาถึงวันที่
ผมว่าเราใช้เวลาจริงๆแล้วไม่ถึงอาทิตย์
นะครับในการเข้าไปดำเนินการ
ก็เลยอยากจะชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชน

นะครับ เราทำงานอย่างเต็มที่

หรือจะไปเอื้อประโยชน์ให้กับผู้หนึ่งผู้ใด
เรายังคงมาตรฐานเดิม
นะครับในการบังคับใช้กฎหมายตามแผน
หยุดยั้งการทำลายป่าและฟื้นฟูป่า
ตามนโยบายของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชา
ซึ่งเรื่องนี้ท่านก็ได้เน้น ได้เน้นย้ำว่า
ต้องปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
แล้วก็ให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย
เราก็ยึดถือแนวปฏิบัตินี้มาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า
กรมป่าไม้เรายังคงเป็นที่พึ่งของประชาชน
ในการที่จะ ประดุงไว้ซึ่งความยุติธรรม
ในเรื่องของการครอบครองพื้นที่ ป่า
ตามแนวทางของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
เรายังคงเดินหน้าในเรื่องของการที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
ที่เป็นนายทุน ไปพร้อมๆกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ที่อยู่ในที่ดินป่าไม้โดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้ยากไร้
นะครับ เรามีแนวทางปฏิบัติในเรื่องของการจัดที่ดินทำกิน
ให้กับราษฎรผู้ยากไร้ ซึ่งตรงนี้ก็เชื่อมั่นว่า
จะไม่ได้รับผลกระทบกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงแปลงที่มีปัญหาอยู่
เพราะว่าประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงก็คงยังมีสิทธิ์
ที่จะสามารถครอบครองที่ดิน ได้ตามที่มีคุณสมบัตินะครับ
ซึ่งอยู่ในหลักเกณฑ์ตามมติครมยี่สิบหกพฤศจิกายนหกหนึ่งอยู่แล้ว
อยู่ภายใต้ มาตรการในการแก้ไขปัญหาที่ดิน
ก็คือในเรื่องของคอสช แล้วก็ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่า
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็จะไม่ได้รับความเดือดร้อน
ตามที่ได้มีหนังสือคัดค้าน
ในวันนี้กรมป่าไม้ก็ถึงจำเป็นที่จะต้องมาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ
เพราะในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่เรามีการไปตรวจสอบในครั้งแรก
ป่าไม้ก็ตกเป็นจำเลยว่าเหมือนกับ
จะให้ไปให้การช่วยเหลือหรือมีมาตรฐานที่
ไม่เหมือนกับการตรวจสอบทั่วไป
ตรงนี้ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับ แล้วก็อยากจะชี้แจงว่า
เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับตั้งใจทำหน้าที่
โดยเฉพาะท่านผู้ตรวจราชการในฐานะหัวหน้า
คณะทำงานแล้วก็คณะทำงานทั้งหมด ทุกคน
ตั้งใจทำหน้าที่แล้วก็ทำด้วยความระมัดระวัง
ต้องรัดกุม ต้องรอบคอบ เพราะว่าถ้าไม่
ที่ไปว่าเราจะต้อง ดูรายละเอียดอย่างรอบคอบฉะนั้นระยะเวลามันก็ถึงได้ ยืด
มาอีกหน่อยเดียวนะครับจริงๆแล้วก็ไม่กี่วันนะครับ
ที่บอกเราใช้เวลาจริงๆแล้วก็

ช่วงเวลาที่เราทำงานจริงๆ

ให้ข้อมูลเฉพาะพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง

ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเท่านั้นแต่ในเรื่องกระบวนการในเรื่องของการสืบสวนขั้นตอน
หรือพฤติการอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะไม่จะขออนุญาตไม่ไม่แถลงข่าว
เพราะว่าเราไม่ทางคดีนะครับ หลังจากที่แถลงข่าวเสร็จแล้ว
ก็จะมอบหมายให้ท่านผู้ตรวจราชการและคณะทำงานเข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับ กองบังคับการ
ผู้การไว้แล้วนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คงจะต้อง
ตามอำนาจหน้าที่ของกรมป่าไม้ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความชอบธรรม
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่จะต้องกล่าวหา ที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายตามกฎหมาย
ใครจะถูกใครจะผิด ก็ต้องไปดูกันในชั้นกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ณเวลานี้เรามีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายเท่านั้น
ข้อยุติจะจะไปจบกันที่ ในกระบวนการยุติธรรมเพื่อขออนุญาตเรียน
นี่ก็ จะเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนไว้แล้วก็ อยากจะทำความเข้าใจกับประชาชน
เพราะว่ามีสื่อบางท่านมี ประชาชนที่อยู่ในโซเชียลต่างๆ
ก็จะ ว่ากล่าวกรมป่าไม้ตำหนิติเตียน
ไปพร้อมๆกับแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในที่ดินป่าไม้รวมถึง
เรื่องการแก้ไขปัญหาขัดแย้งเรื่องของที่ดิน
ปีนี้เรามีเป้าหมายที่จะจัดที่ดินทำกิน
ให้กับพี่น้องประชาชน สองล้านไร่
นะครับที่จะต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับสิทธิ์

ภายใต้กติการ่วมกันที่จะทำให้เกิด

และก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมในทรัพยากรป่าไม้
อันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของกรมป่าไม้

สำหรับในประเด็นผลการตรวจสอบ
ผมจะขออนุญาตมอบให้ทางท่านผู้ตรวจ
การได้สรุปสั้นๆ
ก็คงจะมีเฉพาะตัวเลขแล้วก็
ข้อความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่จะต้อง
การหลักปรุงหมายลงไปถึงเรื่องของถามความผิดซึ่งจะอดมอบให้ท่านท่าน
ป้องกันรักษาป่าและป่าเป็นผู้ ให้รายละเอียดเพิ่มเติมขอเชิญ
บัติงานที่ผ่านมาในพื้นที่นะครับ อาจจะมีให้รอคอยบ้าง
อาจจะมี พูดไม่ตรงบ้างไม่ตรงหมายถึงว่า
ว่าจะไปตรงนู้นแล้วว่าเออไม่ได้ไปประเภทนี้นะครับ มันก็ก็บางที ก็ไม่ได้เจตนาหรอกครับ
บางทีเหตุการณ์ในพื้นที่ มันมีผกผันได้ตลอด
แต่สื่อมวลชนทุกท่านเนี่ย ก็แม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมากเลยนะครับ
ต้องต้องกราบเรียนแบบนี้นะครับหลังจากที่ทำงานด้วยกันเนี่ย
จะรู้เลยว่าวุฒิภาวะสื่อมวลชนสมัยนี้เนี่ย มีความ มีความมีวุฒิภาวะที่สูง
ไม่มีอารมณ์เกรี้ยวกราด ไม่มีอารมณ์ที่จะแบบชักสีหน้าไม่ดีหรืออะไรต่างๆ
ครับเนี่ยนะฮะสื่อมวลชนยุคใหม่ นะครับก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ยอมรับว่าเสนอข่าวเป็นกลาง
เสนอข่าวให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ เอ่อ
ขออนุญาตเรียน แบบนี้นะครับ
ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เราก็ได้เริ่มทำการตรวจ
กันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ลงมือแล้วนะครับเราได้รับ
คำสั่งเสร็จแล้วก็ประชุมกันที่กรมเสร็จแล้วก็ลงพื้นที่กัน
สื่อมวลชนก็จะรู้ดีครับเพราะจะตามไปตลอด จะรู้ว่าการทำงานของเราทุกวันเนี่ย เราทำงานกันตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปประวิงเวลาอะไร แล้วผมก็กราบเรียนสื่อมวลชนมาตลอดว่าเราทำงานไม่มีไม่มีแรงกดดัน
จากใดๆทั้งสิ้นไม่มีใครมาบอกว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ เราทำตามระเบียบกฎหมายอำนาจหน้าที่ที่เรามีอยู่นะครับ
ในส่วนวันที่ครับผมขออนุญาตเรียนสุดท้ายสั้นๆ ซึ่งผมเรียนในพื้นที่
ตลอด ว่าเราก็พบมีการบุกรุกประมาณ สี่สิบหก ไร่เศษมาตลอดนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวจะให้ท่านผ
ชีวภาพ ได้พูดถึงเรื่องของคดีความอะไรต่างๆนะครับ
ที่จะนำส่งพนักงานสอบสวน ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
คดีเป็นอย่างไรทำกันยังไงฮะและให้ผอชีวภาพชีวธรรมเสนอต่อที่ประชุมนะครับขอบคุณสื่อจริงๆนะครับขอบคุณมากที่ได้ทำงานร่วมกันนะครับขอบคุณครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอก
ท่านสื่อมวลชนนะฮะท่านอธิบดีเนี่ยสั่งการผมตั้งแต่วันที่ก่อนยี่สิบแล้วนะฮะ เอาง่ายๆนะฮะ
คดีนี้ถ้ามันจะอะไรกันก็แล้วแต่ท่านอธิบดีคงไม่สั่งชุดพยัคฆ์ไพรลงไป ไม่สั่งผมลงไป นะ นั่นหมายถึงว่า เรามีความตั้งใจที่จะทำงานนะอย่างที่บอกอะไรที่มันผิด
มันก็ต้องผิดอะไรที่มันถูกก็ต้องถูกนะก็ทำไป แต่ว่า
เราก็คือ
จะเป็นเกี่ยวข้องกับฟาร์มไก่อะไรยังไงนั้นเป็นเรื่องรายละเอียด
ซึ่งตรงนี้ไม่ไม่ขอกล่าวถึงนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะ
กล่าวหาก็คงจะเกี่ยวเนื่องกับสี่พรบหลักๆ
พรบที่หนึ่งก็คือตามในเพจข่าวที่ให้ไปนะครับ
คือเป็นพรบป่าไม้ ปีพุทธ

มาตราห้าสี่มาตราห้าห้านะฮะ

สิบสี่ พรบป่าสงวนแห่งชาติปีพศ
สองพันห้าร้อยเจ็ด อีกอันก็เป็นเรื่องของมาตราเก้าตามประมวลกฎหมายที่ดิน
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นความผิดตามพรบสิ่งแวดล้อมนะครับปี สองพันห้า
ก็ประมาณสี่ สี่พรบนะฮะที่เราตรวจเจอ
นะฮะแล้วเราก็แจ้งให้พนักงานสอบสวนนะฮะสืบสวนสอบสวน
ทำสำนวนต่อไปอันนี้เป็นกระบวนการ
วันนี้เราแค่กล่าวหาเขา จะผิดจะถูก

แล้วก็ยืนยันว่าทำตรงไปตรงมาอยู่แล้วฮะ

ผมถือว่ามันยังโอ้ยนิดเดียวเองสี่ห้าวัน
ต้องเข้าใจนะฮะเข้าใจทีมงานนิดนึงนะฮะ นะฮะ
ยังทำสำนวนไม่เสร็จเลยฮะเขาฟ้องกลับเราแล้ว
เห็นไหมฮะ ดูแค่นี้ก็ได้นึกบอกว่ามันต้องรัดกุมนะฮะ
แล้วก็ต้องเห็นอกเห็นใจ บูมบามไม่ได้นะฮะ
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะเรื่องของกฎหมายเรื่องของการละเมิด
เรื่องอะไรหลายๆอย่างขอให้เห็นอกเห็นใจ ไม่ได้แผ่วนะฮะ
ทำเต็มที่อยู่แล้วนะฮะ ยังไม่ทันไรชุดพยัคฆ์ไพรก็โดนฟ้องกลับแล้ว
หนึ่งคดีนึกออกไหมฮะ ทีนี้ก็ต้องพูดอะไรมากไม่ได้นะ
ต้องสงวนท่าทีก็คงในส่วนนี้ก็คงนะครับ
ก็ยืนยันว่าทำตรงไปตรงมาแล้วก็ นะฮะ
ครับ ก็จากข้อมูลนะฮะงาน สี่สิบ ตารางวานะครับ
เป็นส่วนที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชี
ไร่หนึ่งงานห้าสิบเก้าตารางวา
แล้วก็อยู่ในเขตป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้พศสองสี่แปดสี่ สี่
ไร่หนึ่งสามงานแปดสิบเอ็ดตารางวา
ซึ่งตรงนี้ก็มีข้อมูลเชื่อมโยงนะครับว่า
ในพื้นที่บางส่วนก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ที่ครอบครองฟาร์มไก่
เขาสนสองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีเอกสารหลักฐานที่ ชี้ชัดไปได้ว่า
เชื่อมโยงก็ก็เป็นที่มาที่ไปของการที่จะต้องมีการ แจ้งข้อกล่าวหา
ก็ขออนุญาตเรียนในเบื้องต้นเท่านี้เอง
เฉพาะในส่วนที่แถลงข่าวมีแค่นี้แหละฮะ
ผมไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก เพราะว่าไม่อยากจะพูดมากนะครับ

ก็ หลังจากนี้ก็จะให้ทางคณะทำงานก็ไปพบพนักงานสอบสวนนะครับ
พี่สื่อมวลชนมีประเด็นคำถามไหมครับ
ในบัญชีทรัพย์สินเนี่ย ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งในการของการแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ซึ่งผมว่าตรงนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่ไปตรวจสอบพื้นที่จริง

ถึงได้เป็นที่มาที่ไปของการไปตรวจพื้นที่จริง

ซึ่งก็ไม่ได้มีการนำชี้นะ

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจตามข้อเท็จจริงนะฮะ
พื้นที่จริงมีเท่าไหร่ก็เท่านั้น

แต่ในนี้ยืนยันว่าเราตรวจพื้นที่จริงทั้งหมดนะครับ

ตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่
นะแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่า
เกี่ยวข้องกับท่านสสหรือเปล่า
ก็ก็เกี่ยวข้องครับเกี่ยวข้อง
เพราะว่ามีเอกสารอะไรชัดเจนนะครับ นะครับ
ตรงนี้คงต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เพราะว่าที่พบทห้าที่ระบุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไร่เนี่ย
ไม่ได้มีขอบเขตที่ชัดเจนว่าอยู่ตรงไหน

เพราะฉะนั้นต้องมีการนำชี้
นะครับเจ้าของที่แท้จริงต้องนำชี้
เป็นการตั้งสมมติฐานได้แต่เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่า
ตรงนั้นอยู่ที่ไหน คือประเด็นสำคัญเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่า

เป็นการแจ้งในภาพรวมของพื้นที่
อาจจะมีขอบเขตแปลงว่าทิศเหนือจดที่ใครที่ใครแต่มันไม่มีรูปแปลน

จะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนเหมือนที่ที่ที่พวกเราตรวจกันทุกวันนี้

ถึงว่าถ้าคุณไปเอาพี่ปปทห้าแล้วไปแจ้งความ

เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยที่เขาอยู่ตรงไหน
ก็อันนั้นก็เป็นเป็นหน้าที่ฮะเป็นเป็นหน้าที่ของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เหมือนกับว่าเราจะ เรียกมาสอบเพื่อที่จะให้ได้ข้อเท็จจริงในแปลงอื่นๆคงคง
ถ้าทางปปชประสานมานะฮะถ้าทางปปชปชประสานมาให้ตรวจสอบกรมป่าไม้ก็ยินดี
บังคับให้ใครที่เป็นเจ้าของที่ชี้ขอบเขตแปลงได้เลยฮะ
เพราะว่าเราก็ไม่มีอำนาจในการจะไปบังคับว่าคุณจะต้องมาชี้ว่าที่คุณอยู่ที่ไหนนี่แหละ
ไม่มีอำนาจมาชี้ฮะก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นมันอยู่ที่ไหนกันแน่
ตอนนี้ก็เราก็ได้ศึกษาข้อมูลพอสมควรนะฮะเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นเบื้องต้นนะโดยประมาณว่า
พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตสปกนะครับ
แต่ว่าอย่างนี้เดี๋ยวขอเช็ครายละเอียดดูก่อน